เราไปคุยกับอดีตรองภูมิกับการตำรวจสันติบาลนะครับ อดีตพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์นะครับ
บอกว่าถ้าฟังจากคำสารภาพของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย เหมือนกับสคริปต์ละครเรื่องหนึ่ง
คนเขียนบทต้องการให้ผู้ร้ายกลายเป็นฮีโร่และผู้ตายกลายเป็นคนผิด
ทั้งที่อดีตภูมิกับโจ้แล้วก็ผู้ต้องหานะตอนนี้ กลายเป็นว่าภูมิกับโจ้เนี่ยจะไม่ผิด
นะแล้วจะเป็นฮีโร่แล้วได้สิทธิพิเศษมากกว่าผู้ต้องหาคนอื่น
ตั้งแต่การต่อรองในการมอบตัวต้องมาคนเดียวใส่ชุดเครื่องแบบ
ตำรวจห้ามพกอาวุธปืนประชาชนที่ติดตามข่าวเนี่ยจะเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไร
ว่าตำรวจเนี่ยเขาช่วยเหลือกัน ส่วนการแถลงข่าวก็เพื่อต้องการตัดตอนหัวจ่าย
อันนี้นายสันทนะบอกนะฮะบอกต้องการตัดตอนหัวจ่าย
อย่างเช่นต้องการให้อดีตภูมิกับโจ้แยกออกจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง
เพราะหากปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อออกไปจะถูกขุดคุยอีก
แล้วอดีตภูมิกับโจ้ก็ยอมรับผิดคนเดียวเพื่อให้จบที่ตัวเองเข้าข่ายไม่ซัดทอด
ตัวไม่ตายนายไม่ด่างพร้อย ถามว่าคดีนี้อดีตภูมิกับโจ้จะรอดไหม
หากมีการต่อสู้คดีในชั้นศาล ซึ่งในส่วนตัวของ คุณสันทนะนะฮะ
มองว่าคำรับสารภาพที่ชี้แจงว่าทำตามหน้าที่
ไม่ได้รีดทรัพย์ผู้ต้องหาคดียาเสพติดไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียชีวิต
แล้วพาส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุถือว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดี
ตั้งใจให้คำรับสารภาพส่งผลต่อรูปคดีในทิศทางที่เป็นผลดี
แต่อย่าลืมว่าเหตุการณ์ในคลิปในกล้องวงจรปิดเนี่ย

ทั้งการกระทำและคำพูดที่บอกว่าจะเอาให้ถึงตาย
แม้จะเชื่อว่าไม่มีเจตนาทำให้ถึงตาย
แต่ข้อมูลจากเพื่อนบอกว่าอดีตภูมิกับโจ้
มีทั้งชอบโชว์ออฟไฮเปอร์อีโก้
Show off มัน hyper มันอีโก้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนั่นก็คือเหมือนนี่คือคือมันก็ใช่นะในในประกอบกับภาพคลิปที่เราได้เห็นงั้นผมถึงบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนา ก็บทสคริปต์เวลาเขียนให้เขาอะมันมันเยอะไปไงถูกไหมมันก็เลยไม่ธรรมชาติ
คนฟังเราผู้ชมอะนะมันก็ละครเมื่อคืนเอามันละครแล้วกัน ถูกไหม
คุณออกมามอบตัวดีกว่านะเพื่อมันจะได้ขี้คาย
พอสถานการณ์อย่างนี้เขาก็มาจริงแต่มาจริงเขามาเขามาเขามาคนละบทไงใช่ไหม
สคริปต์ที่มันออกมาแล้วการที่เขาพูดคุยคือตอนนี้เขาจะมองฝั่งเดียวแล้ว
ผมก็เรียกเขาว่าเขาคือโจ้หัวจ่ายคำนี้ที่ทำไมผมพูดย้ำตลอด
ก็การทำงานเขาเป็นลักษณะนั้นไงเขาเป็นคนเคลียร์
เคลียร์งานเคลียร์ผลประโยชน์ให้กับผู้บัญชาระดับสูง
มันกลับมาที่พวกเขาแล้วไม่มีใครเชื่อถือหรือศรัทธา
จะต้องถูกจดจ้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลของคดีในช่วงต้นเนี่ยนะ
ผมเชื่อว่ามันก็หรือเรื่องการประกันตัวนี้ผมไม่ได้ไปก้าวล่วงใช่ไหม
แต่ผมเชื่อว่า ท่านก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะถ้าหากปล่อยตัวเขา
ก็ทางคุณสันทนาบอกว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะครับ
เป็นคดีที่น่าจับตานะวงการตำรวจก็ถือว่า
สั่นสะเทือนทีเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคดีนี้นะครับ